ว่าบางครั้งสิ่งที่คิดไม่ต้องพูดออกมาทั้งหมดก็ได้
มันมีประเด็นเรื่องที่ว่า
ภรรยาคนนึงน้อยใจสามีทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว
เพราะว่าสามีเอาแต่พูดถึงเมียเก่า
เอาแต่ชมเมียเก่าไม่เคยชมเขาเลย
สุดท้ายคว้ามีดไล่ฟันแล้วเผารถเลยค่ะ

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องรีบมาดับไฟนะคะรถคันนี้เพราะว่าถูกจุดไฟเผา
ทุ่มเมื่อวานนี้ค่ะโอ้โห
รถคันนี้จอดอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งที่ตะบนเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะคะ
สภาพรถเนี่ยเสียหายที่ห้องเครื่องกับห้องผู้โดยสารก็เอาเป็นว่าไหม้เกือบทั้งคันนะคะ
นายสามารถเก่งพรานวัยสามสิบหกปีคือเจ้าของรถกระบะอยู่ในอาการมึนเมาและเลือดอาบตัว
เพราะมีแผลถูกฟันเข้าที่แขนกับหัวไหล่ขวาค่ะ
แต่ก็ยังพอที่จะให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ได้นะคะบอกว่าคนทำผมคือติ๊ก
ติ๊กคือเมีย เมียมันฟันผมแล้วก็เผารถด้วย
เราก็ไปคุยกับคุณติ๊ก เออ
ติ๊กบอกก็ฉันทนไม่ไหวแล้วอะ สามีไม่เคยชมฉัน เอ้าทำไมอะ
ฉันไม่ว่าแต่มานั่งชมภรรยาเก่าให้ฟังตลอดเวลา
บอกว่าฉันสู้เมียเก่าไม่ได้ฉันจะทนยังไงไหวอะ อืม
ไม่ใช่ฉันทำเขาคนเดียวนะเขาก็ทำร้ายฉันเหมือนกัน
เขาต่อยฉันเหมือนกัน ฉันก็เลยต้องทำแบบนี้
ชีวิตโสดมาตั้งนานมึงจะไปแลกอะไรกับอีกแค่นี้
อะไรก็เมียเก่าอะไรก็เมียเก่าอะไรก็เมียเก่าอาจารย์นั่นก็ต้องเมียเก่า
แต่นี่ก็ต้องมีเก่าเอ้ยแล้วกูอยู่เนี่ยที่กูอยู่กันทุกวันเนี่ย
คืออะไรวะกูเป็นตัวอะไรวะ ทำไมเราถึงไปฟันเขาอะ
มันมันยังคิดถึงเมียเก่ามันอยู่ยังไม่จบค่ะ อ๋อครับ
แล้วแล้วเราเผารถเขาด้วยใช่ไหม เนี่ยนี่เขาเป็นตัวอะไรอะ
เอ๊ะอะก็เมียเก่าเดี๋ยวอะไรก็เมียเก่าเมียเก่าเมียเก่า
เขาอยู่ตรงนี้ทั้งคนเนี่ย มันทนไม่ไหวไง
แล้วเราไปย้อนดูภาพกล้องวงจรปิดนะคะทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีเมื่อวานนี้ค่ะ
จะเห็นสภาพของนายสามารถคนเจ็บอะพยายามร้องขอความช่วยเหลือ
แล้วก็เป็นภาพที่คุณติ๊กภรรยาเนี่ยยืนด่า สามารถก็เลยเดินหนีค่ะ

ถามว่าไปไหนไปล้างแผลด้วยตัวเองค่ะ
อันนี้โดนไปแล้ว โดนฟันไปแล้วค่ะ
เราก็เลยส่งพี่ตินะคะคุณติกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไป
เป็นยังไง ไปคุยกับคุณองค์อาจนี่เป็นพี่ชายของนายสามารถค่ะ
คุณองค์อาจก็พาบอกไปติไปกับพี่ไปห้องพักของติ๊กเนี่ยแหละ
พี่จะไปถามหาความรับผิดชอบเพราะรถคันนี้เนี่ย
มันไม่ใช่รถของสามารถ รถน้องชายอีกคนนึงแต่เขาผ่อนไม่ไหว รถใครอะ
พี่ก็เลยจะเอามาช่วยผ่อนแล้วสามารถก็เลยขอเอาไปใช้ด้วย
ประเด็นคือรถไม่มีประกันมีแต่พรบ ติ๊กว่ายังไงลองไปฟัง
คือติ๊กก็บอกจะรับผิดชอบเดี๋ยวจะผ่อนต่อให้ค่างวดรถ
แต่เอาจริงคุณองค์อาจก็บอกว่าไม่มั่นใจเลยเพราะติ๊กไม่ได้ทำงานอะ
แล้วจะเอาเงินที่ไหนมาผ่อนน่ะนี่ผ่อนมาได้สี่ปีแต่ว่าจริงมันยังเหลืออีกตั้งสามปีที่ต้องผ่อน
เราก็พยายามให้พี่ติคุยกับคุณติ๊กนะ คุณติ๊กเล่าบอกว่า อยู่กินกับสามารถมาช่วงต้นปีหกหกนี่แหละ
พูดถึงเมียเก่าทุกวัน ไม่ใช่ไม่เคยบอกนะว่าไม่ชอบ เคยบอกไปแล้ว เคยเตือนไปแล้ว ไม่เคยฟังเลย
จนเมื่อวานซืนยี่สิบพฤษภาคมวันเสาร์อะ นี่ไปทำบุญที่วัดก็เอาข้าวมาให้เพราะเป็นห่วง
สามารถพูดว่าไงรู้ไหม ทำไมไม่เอามาฝากยุงด้วยล่ะ ยุงคือใคร เมียเก่า
ถามฉันว่าทำไมไม่เอามาฝากไม่เอาข้าวมาฝากเมียเก่าเขาด้วย
ฉันบอกเอองั้นก็ไม่ต้องกิน เมื่อวานก็ชวนสามารถไปที่ห้องพัก
จะได้ย้ายของไปอยู่ห้องสามารถ แต่ว่าห้องเช่าของยุงเมียเก่าก็อยู่แถวๆนั้นแหละ
พอไปถึงห้องเท่าฉันแทนที่จะสามารถแทนที่สามารถจะมาช่วยฉันขนของ
ไม่มีอะไปนั่งกินเบียร์อยู่ข้างนอกแล้วไปป้วนเปี้ยนวนเวียนอยู่แถวห้องเมียเก่า
ฉันเลยบอกชวนเมียเก่าขึ้นรถไปด้วยเลยไหมล่ะ สามารถก็โกรธอีกขับกระบะออกไป
ฉันทำไงอะก็เก็บของเองแล้วเดินกลับห้องพักสามารถสองกิโลอะต้องเดินกลับอะ
ไปถึงบ้านเอ้าไม่เจอสามารถอีกโทรไปถามได้รับคำตอบว่าก็ไปรับแม่ติ๊กอยู่ไง
แล้วไปไหนมาไหนเธอมันไม่บอกอะให้เกียรติกันบ้างสิติ๊กก็บอกไปแบบนี้
สามารถก็พาแม่เธอกับหมาของเธอมาที่ห้อง แล้วแม่ก็บอกว่าเอ้ยอย่าทะเลาะกันนะ
เมากันทั้งคู่เลยไม่เอาไม่เอาเธอกับสามารถก็เลยไปส่งแม่กับหมาที่บ้าน
พอกลับมาถึงห้องเท่านั้นแหละมันต่อยเบ้าตาฉันเลย
ฉันก็เลยวิ่งหนีเข้าห้อง หยิบมีด แล้วก็ฟันใส่ไปครั้งหนึ่ง
ก่อนจะเอายางในรถมอเตอร์ไซค์มาเป็นเชื้อเพลิงแล้วก็จุดไฟเผารถ
เดี๋ยวฉันรับผิดชอบทุกอย่างเองในสิ่งที่ฉันทำ
ส่วนหลังจากนี้เราจะคบกันต่อจะไปกันรอดไหมก็เดี๋ยวคงต้องคุยกับสามารถอีกทีนึง
แต่ถ้าเขายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ยังคงติดอยู่กับเมียเก่าก็คงจะต้องปล่อยไปนั่นแหละ บอกบอกเฮ้ยเธอฉันก็
อุ้ยมึงไม่เหมือนผัวเก่ากูอย่างนั้นอุ้ยมึงไม่เหมือนผัวเก่ากูไม่เคยพูดเลยนะแต่มึงเอากูไปเปรียบเขาตลอดเลย
แลกชีวิตอะ แลกชีวิต แลกกันเลย ฮะ แลกชีวิตยังไงครับ แลก คือตอนที่ โบเบะโบเบะกันตรงนี้ ใช่ไหมอันนี้คือแลกชีวิต แล้วรถล่ะรถอะครับ แลกกันเลย รถเดี๋ยวเรารับผิดชอบก็ได้
คิดเลยเหมือนกันนะว่าติ๊กจะทำรุนแรงขนาดนี้
ที่ผ่านมาก็ถูกทำร้ายด้วยเหตุผลเดียวกัน
คือเรื่องแฟนเก่าเรื่องเมียเก่านี่แหละ
ลืมไปแล้วเรื่องเมียกงเมียเก่าลืมแล้ว

แล้วที่เขาบอกว่าเขาไปวัดแล้วเอาข้าวมาให้พี่
พี่บอกว่าทำไมไม่เอามาให้เมียเก่าด้วยเนี่ย

ก็หยอกเล่นเฉย

ไม่จะไปแจ้งความเรื่องเผากระบะ

ต่อไปนี้จะไม่ขอมีเมียอีกแล้ว เอาก็มันมันชอบเยอะ อยากให้เขาหึงเรา
อย่างนี้เหรอ เปล่าเปล่าเปล่ามันชอบพูดให้ผมอะผมคือผมลืมไปแล้วแต่มันชอบเรื่อง พูดเรื่อง
พูดถึงว่ามึงยังรักเมียเก่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ พูดอดีตขึ้นมา ทั้งที่ผมลืมไปแล้ว มีแฟนหลายๆคนเปลี่ยน
มาเยอะแล้วจริงไหมพี่ จริงครับ ยังรักเขาอยู่ไหมมามาถึงมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ย ไม่เอาหรอกครับ
ทีนี้ฝั่งผู้ถูกพาดพิง
ก็คือเมียเก่าของนายสามารถนะคะ

ที่ไม่ได้เกิดกับนายสามารถนะบอกว่า
พี่ติขอชี้แจงแทนแม่หน่อยได้ไหม

ก็คือนายสามารถเลิกไปได้ตั้งหกเดือนแล้ว

อย่าให้ใครมาพาดพิงแม่หนูอีกได้ไหม
ฝากไปบอกคุณติ๊กด้วยว่าห้ามพูดพาดพิงแม่หนู
เพราะเขาเลิกกันมานานเขาไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกันแล้ว
เรื่องของพี่สองคนก็ไปจัดการกันเอาเอง
สรุปคือยังไงดีคะเลิกกันเนอะไม่กลับไปเนอะแจ้งความ

เพราะว่ามันก็ข้อหาทำให้เสียทรัพย์นะคะ